กันหน่อยล้านแตกแล้วค่ะ

ไม่ได้มีใครถูกรางวัลแต่ได้พูดล้านแตก
นี่คือยอดวิวของน้องกองทัพพี

เพิ่งปล่อยมาเองคุณผู้ชมค่ะ

ผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐเพลงใหม่เนี่ยปล่อยออกมาชื่อเพลงว่า ยี่สิบเอ็ด วันทฤษฎีจีบเธ
เออหล่ออย่างนี้จีบฉันวันเดียวฉันก็โอเค

คือตอนนี้ยอดวิวน้องทะลุไปหลักล้านแล้วมั้ง
คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งล้านแรกที่พีคได้สำหรับเพลงที่พีคทำดีใจชื่นใจหายเหนื่อยเลยครับผม
ถ้าทำอัลบั้มได้ก็อยากจะมีอัลบั้มของตัวเองครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็แบบทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายเนาะ
ก็อยากจะสักวันก็มีคอนเสิร์ตของตัวเองก็ดีครับผม
คุณไหนบอกอะไรแต่ถ้าเขาจีบไม่ต้องถึงยี่สิบเอ็ดวันอะไร ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยชั่วโมงเดียวก็ได้
โอ้ยเร็วไปชวนไปกินกาแฟ เออ นี่เออ แค่แค่พิมพ์ว่าทักครับนี่ใจรักเขาไปครึ่งนึงแล้ว เกินไปมาก ยอดวิว ตอนนี้
เรื่องเพลงว่าปังแล้วละครก็ปังเหมือนกันจ้านี่ระดับพระเอกนะจ๊ะ
เองนะคะครั้งนี้หนุ่มพีคบอกว่าทุ่มสุดตัวเลยเพื่อแฟนละคร
พอถามถึงบทกุ๊กกิ๊กกุ๊กใจกับฉากเลิฟซีนมีให้ฟินกันหรือเปล่าน้องพีคบอกเลยว่าขอสปอยให้ฟังเบาเลยนะพี่
เรื่องนี้ถูกจับมาสวมบทหนุ่มคลั่งรัก จะคลั่งเบอร์ไหนไปฟังเขาเล่าดีกว่าค่ะ
ถ่ายไฟลุกมากครับตอนนี้ถ่ายดวงใจเทวพรมตอนดุดอับสรอยู่ครับ
สนุกครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครบรสมากจริงแล้วก็มีคนบอกว่าโรแมนติกดราม่าใช่ไหมฮะ
สำหรับดูดาวซ้อน คือไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันคือแบบต้องให้ทุกคนติดตามกันจริงครับผม
มันจะมีฟิลคลั่งรักความรักที่แบบละมุนกับเข้มข้นในเวลาเดียวกันครับผม
พระเอกก็คลั่งรักพอสมควรครับผม ละครเรื่องนี้เขาจะมีหลายตอนด้วยกันนะคุณผู้ชม
น้องพีคเนี่ยเขาเล่นอยู่ในตอนชื่อว่าดุดอับสร โอ้โหชื่อ เหมือนคนชมเลยอะ
อะไรอะ อับสรเหมือนนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อับสรก็นางฟ้า นะดูแลเพื่อนด้วย
อะไรดีเนี่ยก็เข้าตัวเองหมดอะ รับไปก่อน